มาดูเรื่องนี้กันหน่อยผู้ชายคนหนึ่งอย่างที่บอกว่างงมากครับ
เขาขับรถของเขาอยู่ดีนะเขาบอกเขาไม่ได้ไปปาดใครเลย
ไม่ได้แทรกใครไม่ได้เบียดใครเลยแต่อยู่มีรถคันหนึ่ง
โอ้โหทั้งป่าทั้งเบียดเขาตลอดทางเลยฮะ
เนี่ยฮะปาดครั้งที่หนึ่งไอ้เราก็งงไอ้ปาดครั้งที่สองไอ้เราก็เริ่มถอนหายใจ
ปาดครั้งที่สามเอ๊ะยังไง คุณจนกระทั่งเจ้าของรถคันนี้บอก นั่นน่ะสิ
จอดดีกว่าไม่ไปยุ่งกับเขาละนะฮะเนี่ยจงใจปาดหน้ากันแบบกระชั้น

บอกว่าใจหนึ่งนะก็อยากจะจัดให้อยู่นะ
แต่พอคิดแล้วก็เห็นหน้าลูกแล้วนะ

ผมสงบนิ่งผมจอดข้างทางทันที
เพราะถ้าเล่นด้วยนะก็จะเสียเวลาทำมาหากิน
ไม่อยากเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือมันไม่คุ้ม

จะป่าจะเบียดอะไรก็ช่างฮะเราจอดซะเลยดีกว่า
เจ้าของคลิปนะบอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติม

เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์ครับว่า
การใช้รถใช้ถนนควรใจเย็น
ดูอย่างเขาสิพยายามสงบสติอารมณ์อย่างที่บอก
ครั้งที่หนึ่งงงครั้งที่สองถอนหายใจ
ครั้งที่สามเออมึงไปไหนก็ไปอย่างนี้เลยนะคุณนะ
จะไปไหนก็ไปเราไม่ยุ่งด้วยนะฮะ
นี่เขาบอกว่าปาดกันแบบหลายกิโลข้ามตำบลนะฮะ
ตั้งแต่ตำบลโสธรจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มาถึงทางแยกเข้าวัดสมานที่อยู่ที่ตำบลก้อนแก้ว

แม้จะโมโหแม้จะรู้สึกว่าไม่อยากมีเรื่องด้วยนะฮะ
คือแม้จะโมโหแต่ไม่อยากมีเรื่องด้วยนะครับ
เพราะกลัวเหตุการณ์จะบานปลายและอย่างที่เขาโพสต์ไว้แหละ
พอคิดถึงหน้าลูกนะอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า

หรือไม่ก็อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่
เกิดเขามีอาวุธมีปงมีปืนเอาลงมายิงเราอีก